พูดถึงวัตถุดิบในช่วงหน้าฝนแบบนี้บอกเลยว่า
ชาวบ้านค่ะเขาออกไปหาฮวกออกไปส่อนฮวกขายสร้างรายได้ในช่วงหน้าฝน
ไปส่อนฮวกกันจ้า

นี่ไงก็เหมือนไปตักฮวกไปช้อนฮวกอะ
นี่ไงก็ช่วงนี้มันฤดูฝนแล้วอย่างนี้ใช่ไหมส่อน
ใช่เหมือนช้อนขึ้นมาอย่างนี้ค่ะนี่คือบรรยากาศแบบที่เป็นวิถีชาวบ้านสุดเลยนะ
พาไปดูชาวบ้านคำน้ำเกลี้ยงตำบลทุ่งแต้อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร

คืออย่างนี้เขาออกมาส่อนฮวกหรือว่าเจ้าลูกออสของกบของเขียด
หลังจากที่ฝนเนี่ยมันตกใหม่ตามทุ่งนาเนี่ยมันจะออกมาวางไข่แล้วก็จะกลายเป็นลูกออสลูกฮวกเนี่ยนะ
และชาวบ้านเขาจะเอาไอ้เจ้าสวิง มาช้อนมาซ่อนคนละมุมสองมุมแบบนี้ออกมาเต็มเลย
เต็มเลย เยอะอวบเลยช่วงนี้โอ้โหบอกเลยต้นฝนด้วย เออมีหอยด้วยมีฮวกด้วย เยอะนะเนี่ย อุ้ยได้หอยมาด้วย
มกหวกเอาไปฝากป้า ป้าไปนาละไปนาขวดอัน
ร้องตามนี้แหละ ร้องทำไม
เขาเอาไปทำเมนูอย่างห่อหมกฮวกนะคะหรือว่าจะเอาไปทำเป็นแกงอ่อมก็มี

ใช่จะเอาไปใส่แกงหน่อไม้ดองอะไรอย่างนี้
คือแต่ละเมนูมันเป็นเมนูพื้นบ้านพื้นถิ่นของเขานะ
เคยเห็นเขาไปทำอาหารกันแล้วมันดูน่ากินมาก
ก็รสชาติเหมือนแกงอ่อมทั่วไปอะ เวลาเคี้ยวตัว
คือเราตอนเด็กที่กินมันไม่รู้

มันคือลูกออสที่มีหางดุ๊กดิ๊กอะ
แต่ตัวกบกับเขียดมันคือลักษณะมันต้องเอาไปสับแล้วไง
เวลากินใช่ป่ะมันจะไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อีสานเขานะ
ส่วนเขาบอกว่าถ้าเกิดช่วงไหนมันเยอะ
ก็เอาไปขายสร้างรายได้
แล้วก็มีรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้ด้วยในช่วงนี้
สนุกจริงดิฉันเคย
ดิฉันเคยจะตักไอ้ลูกออสเล็กทิ้งลูกคังคกอะ
ในบ่อหน้าบ้านอะ เต็มเลยเคาะเคาะทิ้งอย่างเงี้ยเลยอะ

ว่าเขาเอาไปขายสร้างรายได้ยังไงบ้าง
เขาจะขายกันอยู่ที่ขีดละสามสิบบาทเท่ากับ
ละสามร้อยนะคะ ทำเล่น ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เนาะ ช้อนช้อนเงินช้อนทองขึ้นมาทั้งนั้นอะ แล้วมันมาเองตามธรรมชาติ ใช่ก็คือหน้าฝนแหละ
กบเขียดมันก็มาวางไข่ก็ถือว่าช่วงนี้
เป็นการสร้างรายได้อย่างดีที่ชาวบ้านเขาจะไปออกส่อนฮวกกันแบบนี้
เห็นแบบนี้แล้วนะก็สนุกสนานเพิดเพลิน